ว่าหนึ่งเรื่องที่คนวิพากษ์วิจารณ์กันมาก
คือเหตุการณ์ขณะการที่คุณลุงเนี่ยตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเอง
ทิ้งตัวเองผูกคอแล้วก็ทิ้งตัวเองลงมา
เป็นภาพที่ถูกเผยแพร่ออกไปเยอะมาก
ถึงวินาทีที่คุณลุงปลิดชีวิตตัวเองนะคะ
สมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์นะคะก็เลยออกประกาศย้ำสื่อมวลชน
ถึงข้อหลีกเลี่ยงในการถ่ายทอดสดผ่านสื่อโซเชียลค่ะ ครับ
เป็นเหตุที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันมากเลยทีเดียว
แต่ในเหตุวันนั้นคนก็ไม่คิดว่าคุณลุงจะทำแบบนั้น
คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายชั่วโมงเหมือนกัน
ทุกคนพยายามเกลี้ยกล่อมคุณลุง
ซึ่งอย่างที่บอกไปไม่มีท่าทีเลยว่าคุณลุงจะก่อเหตุแบบนี้

แล้วก็เจ้าหน้าที่จะปีนขึ้นไปช่วยกันได้นะ
แต่เป็นจังหวะที่คุณลุงเขาตัดสินใจนะ
เป็นภาพที่ออกมาโอ้วันนั้นดูไลฟ์สดของ ทั้งของคนทั่วไปอีกนะ
แล้วก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งทุกอย่างนะคะ
คณะกรรมการควบคุมจริยธรรมสมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์ค่ะ
ได้ออกประกาศเรื่องการดำเนินการตามแนวปฏิบัติ
เรื่องการนำเสนอการถ่ายทอดสดเหตุการณ์ทางเครือข่ายสื่อสังคมออนไลน์
เพื่อย้ำให้สื่อมวลชนคำนึงถึงแนวปฏิบัติ
โดยหลีกเลี่ยงการเผยแพร่ภาพอาทิเหตุการณ์ที่มีลักษณะอุจาด
ข้อความรูปภาพที่สอบไปในทางลามกอนาจารย์
พฤติกรรมแสดงออกถึงความรุนแรง การฆาตกรรม
และการทำอัตวินิบาตกรรมคือการฆ่าตัวตาย
รวมทั้งเนื้อหาในเชิงลบที่เกี่ยวข้องกับเด็กเยาวชน
แล้วก็ความรุนแรงในครอบครัวค่ะ
ซึ่งทางคณะกรรมการควบคุมจริยธรรมจะประชุม
พิจารณาถึงปัญหาครั้งนี้ในประชุมถัดไป
แล้วนำความเห็นส่งไปยังคณะกรรมการบริหาร
เพื่อดำเนินการตามข้อบังคับต่อไปนะคะ
สำหรับข้อวิจารณ์ในโลกออนไลน์ก่อนหน้านี้
ได้โพสต์ตำหนิสำนักข่าวแห่งหนึ่งที่ไลฟ์เฟซบุ๊คเหตุการณ์
ว่าผู้คนที่ได้ชมการถ่ายทอดสดออกความเห็นกันอย่างรุนแรง
มาถึงเหตุการณ์คุณลุงอนวัฒน์ครั้งนี้นะคะ
เกลียดชังด่าประนามสนุกสนาน
นี่มันบรรยากาศสังคมแบบไหนกันครับ
เห็นชีวิตคนเป็นเรื่องธรรมดาและส่งสารข้อความเกลียดชังกันรุนแรง
คิดถึงหัวอกของภรรยาลูกคนในครอบครัวของลุง
ได้ดูถ่ายทอดสดและอ่านความเห็นของชาวเน็ตบ้างไหมครับ
ว่าพวกเขารู้สึกยังไงในหัวใจโหดร้ายมากนะครับ
เรามาถึงจุดนี้กันได้ยังไง จุดที่จริยธรรมสื่อไม่มีค่าไม่มีความหมาย
ขณะที่ดรมานะตรีระยาภิวัฒน์เป็นคณบดีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
และมีข้อความด้วยขอประนามสื่อไร้จัญญาบันพร้อมกับตำหนิว่า
แด่สื่อที่เรียก เลือกไลฟ์สดเหตุการณ์ฆ่าตัวตายประท้วงมาตรา สี่สิบ
ท่านคงได้ยอดคนดูสมใจท่านแล้วกระมัง
กลายเป็นเหตุสะเทือนใจนะฮะ